ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่ซีด

เสิร์ฟตรงมาจากเมาดีฟบายอาร์ตพระสุทธิ์
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง
จอแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ

ในไทยกำลังจะเข้าหน้าฝนส่วนคนทางโน้น

หยอกนะคะเตง
ก็ดูสิคะพ่อค้าหมูกรอบที่น่ากัดที่สุด

คราวนี้ขอมาเสิร์ฟซิกแพคแน่นแบบเต็มสตรีม
ส่งตรงจากทะเลมอลดีฟดูเพลินเนี่ย
เล่นซะเคลิ้มเพลินละเมอ
คนนี้งานดีของจริง
ช็อตสะบัดสะพัดน้ำนะ
ฉันกลายเป็นของเหลวเพราะละลายตายไปกับความหล่อ
ยอมแล้วจะแตงใจเหลวหมดแล้วค่ะ
ถ้าลงทะเลสวยแค่ไหนก็หลุดโฟกัสแน่นอน
เจาะแจ๊ริมจอ